ซี่คนนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะกระแตอาสยามนั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้ติดตามข่าวกันไปว่าเกิดอุบัติเหตุริมสระว่ายน้ำนั่นเองนะคะ
หลายคนเป็นห่วงว่าขาแข้งเธอเนี่ยยังอยู่ดีไหม
เจ้าแม่สายแดนสายเต้นขนาดนี้ดูจากภาพนี้คุณผู้ชมคิดว่าเป็นไง
น่าจะหายดีแล้วนะคะบอกเลยว่าความแซ่บไม่เป็นสองรองใคร
ช่วงนี้ซัมเมอร์ขาเจ็บก็จริงแต่ความแซ่บความติ๊ดก็อยากจะแบบโชว์ออกมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอยู่
นี่คัมแบ็คทั้งทีนะคะไม่ธรรมดาค่ะกระแตอาสยามขอฟาดท่าเลย
หกสูงกับชุดบิกินี่วันพีชสีแบบว่าแสบตาเห็นตั้งแต่ห้าแยกลาดพร้าว
ยอมใจจริง ท่าเขาสุดยอดจริงคุณผู้ชมนี่ขาชี้ฟ้าแต่ว่าใบหน้ายังมี inner นะ
รถไม่ไหวแม่ถามคำเดียวเลยว่าแข้งขาที่เจ็บอยู่เนี่ยหายยังจ้าหลายคนเป็นห่วง
คำตอบพี่แจ๊คยังไม่หายแต่ว่าอะไรรู้ไหมกระแตเขาบอกว่ายังไม่เข็ดค่ะ
แล้วก็บอกเลยว่าใครที่ไปคิดว่าเออกระแตเขาตัดต่อภาพหรือเปล่าอะไรนะครับ
ลงภาพแบบเก๋อะไรอย่างนี้เธอบอกว่าเอาตัวจริงมาให้ดูเลยดีกว่า
เป็นคลิปมาโพสต์กันเลยค่ะไปดูจ้า
เยอะนะคุณผู้ชมอย่าไปทำตามนะอยู่คนเดียวนะอันตรายอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าก็ว่าคุณผู้ชมสาวกระแตเนี่ยเด็ด
จริงอะไรจริงคุณเนี่ยสุดปังก็เรื่องหนึ่งนะจ๊ะ
แต่เรื่องความแข็งแรงเนี่ยก็ต้องยกให้เธอเหมือนกัน
รูปนี้นอกจากความเซ็กซี่แล้วก็ต้องดูนะว่าเออ
ไม่ได้ว่าเซ็กซี่อย่างเดียวเขาก็ดูเป็นคนแข็งแรงดูเป็นแบบ

ส่วนทริปพักร้อนทริปนี้ค่ะรูปอื่นก็เปรี้ยวเข็ดฟันเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
คุณค่ะดูไม่ต้องตีรังกา ดูบ้านท้ายดูเอว
แซ่บขนาดนี้ตัวแม่อย่างพี่บุ๋มกับพี่เป๊กกี้
เข้ามาขอสู่ฮกให้กับความจัดจ้านของกระแตอาสยามกันไปเลยค่ะ
จริงแฟนคลับเขาก็มาคอมเมนต์กันเยอะนะถึงความสวยเซ็กซี่
แต่หลายคนก็บอกว่าเป็นห่วงเหมือนกันไม่ต้องท่ายากมากกะแต
ยืนสวยเธอก็สวยแล้วนะจ๊ะแฟนคลับเป็นห่วง